รถจักรยานยนต์ขับบนทางเท้าเนี่ย

คือบ่นยังไงมันก็ไม่หมดสักทีนะ

แล้วถามว่าหลับในหรือว่าเล่นโทรศัพท์เขาก็ไม่ยอมตอบ

อะไรคะแม่

อะไรครับแม่ รถมาชน
รถชนใคร
หมดกันเลยจะข้ามยังไงเนี่ย อะไรอะ เห็นไหม

อะไรคะแม่คือรู้ว่ามันมีอะไรมาตึ้ง

เขาถามอยู่นะแต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ
คือกล้องรถคันนี้ที่ถูกชนก็จับภาพได้

ตรงมาอย่างนี้คุณผู้ชมข้ามเกาะกลาง

รถคันที่ติดกล้องเสียงดังเลยจนเด็กถาม

แต่ก็โชคดีเหตุการณ์นี้ทั้งคุณแม่คุณลูก
ผู้ที่นำคลิปไปโพสต์เนี่ย
ก็เป็นสามีของผู้หญิงที่ขับรถ

ระบุว่าหากลูกเมียเป็นอะไรเนี่ย
จะไม่ให้อภัยแน่นอนนะส่วนที่ขับชนเมื่อถามว่า

โดยเฉพาะน้องเนี่ยนะอย่างที่คุณบอกนะเดียงสามากเลย
พอแม่ถามรถชนก็ตอบกลับว่าชนอะไรอะแม่

อันนี้อันนี้ไม่ใช่ถนนนะคุณผู้ชม
อันนี้ฟุตบาทนะเป็นหน้าตึกแถวนี่แหละนะฮะ

ที่ตั้งถ่ายอยู่ในหน้าร้านอะไรสักอย่างนี้ใช่ไหม?
ความถ้วยความจานความแก้วอะไรสักอย่างใช่ไหม
อันนี้คือถนนเส้นกล้วยน้ำไทย
คนโพสต์ข้อความเขียนระบุทำนองคือ
แหม่ทำไมรถจักรยานยนต์ถึงขึ้นฟุตบาท
ก็เพราะเขาไม่มีถนนให้ขี่

จักรยานยนต์จะทนร้อน
แช่กับรถยนต์ได้หรือครับ

เพราะหน้าไฟแดงคือจุดที่มีออกซิเจนมากที่สุดครับ

อยากจอดท้ายรถยนต์ที่ดมควันหรอกครับ

ทำให้มีคนไปตำหนิข้อความแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วคนเดินฟุตบาทคงต้องร้อนเหมือนกัน
เพราะว่าคนเดินฟุตบาทก็ต้องดมควันของรถเหมือนกัน

มันไม่เป็นธรรมกับคนเดินฟุตบาท

ทำนองว่าเขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็นำคลิปนี้ไปโพสต์ทำนองว่าเขาเนี่ย

ก็เลยต้องขึ้นฟุตบาทแล้วก็ไปอยู่หน้าไฟแดงดีกว่า

สิฮะอันนี้มันเป็นกระแสตีกลับให้กับคนโพสต์ไปก็เยอะเหมือนกันนะ